กันตั้งแต่เช้าค่ะยาวไปจนถึงช่วงเย็นนะคะ
ซึ่งฝนเนี่ยจะตกหนักที่สุดคุณผู้ชมลากยาวไป
แต่ไม่เท่าวันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นมีหลายพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ
โดยเฉพาะช่วงกลางดึกของคืนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องเฝ้าระวังทุกภาคของประเทศไทยนะคะ
ภาคเหนือหลายจังหวัดเลยมีอุตรดิษฐพิจิตรสุโขทัย
ชบูรณ์พิศนุโลกตากกำแพงเพชรค่ะ

มีเลยชัยภูมินครราชศรีมา

ไล่ไปเลยค่ะตั้งแต่จังหวัดนครนายกจนถึงตราดค่ะ
ขณะที่ภาคกลางเยอะที่สุดคุณผู้ชม

รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ด้วยขณะที่ภาคใต้มีสองจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ
อย่างที่บอกไปฝนจะเริ่มซาซาแล้วคุณผู้ชมสองภูมิภาคที่ต้องเฝ้าระวัง
มากที่สุดก็คือภาคเหนือและก็ภาคกลางค่ะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับมือกันให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศรัสเซียค่ะ ไปดูเมืองที่ถูกขนานนามว่าเป็นเมืองผีสิงคุณผู้ชม
เมืองแห่งนี้ไม่มีคนอาศัยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าหิมะปกคลุมไปทั่วอนูทุกบริเวณเลยค่ะคุณผู้ชม
ทั้งภายในบ้านนะคะกระจกบ้านเรือนคนเนี่ยไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เพราะว่าอุณหภูมิต่ำถึงลบห้าสิบองศาค่ะ
ทำให้คนที่เคยอยู่ในเมืองแห่งนี้ต้องทยอยย้ายออกไปนะคะ เหมือนกับเมืองผีสิงเลยค่ะคุณผู้ชม
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ